ใครที่อยากจะล้างอะไรที่มันไม่ดี
อยากเริ่มต้นใหม่ง่ายมาก

จริงแท้ขนาดไหนติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัดเฮ่ง

หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดลำบัวลอยนะคะ
ในอดีตค่ะเคยโดนวาตภัยนะคะ
ทั้งวัดเนี่ยเหลือกุฏิเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะ

ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสค่ะก็ได้ทำการบูรณะนะคะ
สร้างกุฏิใหม่ค่ะในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะคะ
ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ
ทางวัดได้มีพิธีการวางศิลาเลิกพระอุโบสถนะคะ
เพื่อใช้ในพิธีการทำสังคกรรมของพระพิสุสงฆ์ค่ะ
หลวงพ่อสนิทนะคะถือว่าเป็นพระนักพัฒนาค่ะ
เพราะว่าท่านนะคะได้นำเงินส่วนตัวของท่านค่ะ
มาซื้อที่ของชาวบ้านนะคะแล้วก็ทำทางเข้ามาที่วัดแห่งนี้
จึงทำให้วัดแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
และไฮไลท์เด็ดของวัดนี้นะคะนั่นก็คือการอาบน้ำจระเข้ทั้งสองค่ะคุณผู้ชม
ถ้าใครที่กำลังแบบมีปัญหาติดติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ
หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะต้องปักหมุดมาที่นี่ด่วนด่วนด่วนเลยนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำจระเข้กันนะคะ ด้านขวามือค่ะ ก็จะเจอกับจระเข้ตัวจริงนะคะ
ที่เป็นจราเข้สตาฟค่ะซึ่งเรื่องราวที่มาของจราเข้โทนนะคะ
เกิดมาจากหลวงพ่อสนิทค่ะได้ปลูกเสกเอาไว้ค่ะ
หลังจากที่หลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้วก็โทนได้ตายลงไปนะคะ
ทางหลวงพ่อประดิษฐ์ค่ะซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสนะคะ
ก็ได้นำร่างของโทนค่ะมาทำพิธีอาบน้ำนะคะ
แล้วก็สตาร์ฟใส่ไว้ในโรงแก้วแบบนี้
เพื่อที่จะทำให้ผู้คนนะคะเข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะ
เพราะเขาเชื่อกันค่ะว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของโทนนะคะ
จะช่วยโดนบันดาลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
ปลดหนี้ปลดสินแล้วก็การขจัดปัดเป่าอุปสรรคทุกภัยในชีวิตค่ะ
สำหรับเคล็ดลับนะคะการอาบน้ำจราเข้ค่ะไม่ยากเลยนะคะ
เตรียมอุปกรณ์แบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นที่ขัดตัวนะคะ
กับสบู่แบบนี้ค่ะอาบเลยนะคะอาบไปแล้วก็อธิษฐานไปด้วยนะคะ
ว่าอยากจะได้โชคได้ลาบนะคะหรือว่าอยากจะให้การงานเนี่ย
ประสบความสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกันอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ที่อยากจะฝากไว้ค่ะก็คือตรงนี้โอ้โหทั้งชื้นทั้งลื่นเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามาตรงนี้นะคะก็ต้องถอดรองเท้าเข้ามาด้วยนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหลายคนมีความเข้าใจผิดค่ะ
ว่าจราเข้ตรงนี้เนี่ยก็คือจราเข้ที่อยู่ในตู้สตาฟนะคะ
แต่จริงแล้วเนี่ยทางวัดนะคะเขาหมายถึงเรื่องของชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าค่ะ
ที่ท่านนะคะเคยไปเกิดเป็นจราเข้นั่นเองค่ะ

หาโอกาสในการมาไหว้พระทำบุญที่วัดลำบัวลอยสักครั้งหนึ่งค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีกันนะคะ
เพราะว่าสองราศีนี้ค่ะดวงชะตาเหมือนจะดี
แต่ว่ายังมีอุปสรรคเล็กน้อยอยู่ในชีวิตนะคะ
ถ้ามีเวลาได้มาไหว้พระทำบุญสักหน่อยหนึ่ง
แต่สุดท้ายนี้ค่ะความสำเร็จในชีวิตของคนเรานะคะก็ขึ้นอยู่กับสองมือของเราล้วนเลยค่ะ
การไหว้พระหรือว่าการทำบุญเนี่ยก็จะเป็นการเสริมกำลังใจให้เราเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดลำบัวลอยได้
นะคะส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

เดี๋ยวครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดที่ไหนรอดู
นุกกี้ช่างภาพในสตูดิโอของเราเคยไปถูไอ้เข้ที่นี่มาแล้
คนที่จับกล้องเนี่ยเหรอ นี่แหละคนนี้แหละ